โอ้โหมันขึ้นชื่อเรื่องความเชี่ยวความแรงใช่ไหม
ผู้ชายคนนึงนะเขาพายเรือพลาสติกไปกลางแม่น้ำเจ้าพญา
ปรากฏว่าไปชนกับแพร่หน้าวัด
แล้วที่วงอยู่นั้นน่ะเรือพลาสติกนะ

ตัวคนนะคุณคนหายไปไหน

พอเขาเห็นข่าวนี้นะเขามาชะโงกดูเลย

หรือว่าโดนน้ำซัดพัดไปไกล

วรวิหารที่อำเภอป่าโมกของจังหวัดอ่างทองนะ
มีคนเห็นผู้ชายคนนึงใส่เสื้อสีดำใส่หมวก
ก็พายเรือพลาสติกสีฟ้าลำนี้ค่ะมากลางแม่น้ำเลย
แล้วแม่น้ำเจ้าพระยามันไหลเชี่ยวไหลเร็วไหลแรง

หลังจากนั้นนะผู้ชายคนที่พายเรือจมหายไปไหนไม่รู้

ชาวบ้านเขาพยายามตามหาเอ้ยเห็นหรือเปล่า

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อเช้าเลยค่ะ นี่ตอนที่ชาวบ้านเขาพยายามให้ข้อมูลกับตำรวจเมื่อกี้นะ ครับ
ตำรวจสพป่าโมกก็เข้าไปตรวจสอบไปพร้อมกับกู้ภัย

ชาวบ้านเขาก็ชี้มือให้ดูจุดที่ชาวบ้านเขาเห็นเห็นตรงนู้น
แล้วหลังจากนั้นเห็นผู้ชายโผล่หรือเปล่า

ลุงประมวลคนนี้ค่ะ

เล่าให้ฟังว่าผมเห็นผู้ชายคนนั้นพลายเรือพลาสติกมา

แล้วเรือพลาสติกเหมือนกับเสียหลักไปชนแพร่
คนในเรือเนี่ยเขายืนขึ้นก่อนนะผู้ชายคนนั้นเขายืนก่อน
แล้วก็ตกน้ำหายไปเลยค่ะ
พายมาแล้วมันมันกะหลบแผลให้พ้นไงมันไม่พ้นไงแล้วมันชนกลางแพเลย

ก็เป็นเรื่องวุ่นที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคุณนะ
ตามหาตัวยังไม่เจอนะครับ